นะครับท่านผู้ชมครับมีเหตุสลดเกิดขึ้นจากการคลุ้มคลั่งของคนในบ้านอีกแล้ว
คนที่เป็นพี่ชายเนี่ยอลวาด ทำร้ายแม่นะน้องชายก็เลยต้องมาช่วยแม่
สุดท้ายเนี่ยนะฮะสู้กันอย่างชุนละมุนวุ่นวาย
แล้วมีดอิโต้ที่น้องจะเอามาช่วยแม่เนี่ยอันนี้ทางแม่กับน้องเขาบอกนะ
มันก็เลยพลาด ฟันคอพี่เข้าไปพี่เสียชีวิตอยู่คาบ้านนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
เป็นบ้านพักที่ตะบนรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่บาดแผลที่คอของผู้ตายนะฮะชื่อกรครับอายุยี่สิบเอ็ดปี
ถูกฟันเข้าไปด้วยของมีคมเนี่ยเข้าต้นคอซ้ายนะ
ส่วนนี้คือแม่นะฮะที่ถูกลูกชายคนโตทำร้ายก่อน
คือทางฝั่งของพี่ชายเนี่ยเขามีบาดแผลที่คอกับที่ข้อศอกนะฮะ
ส่วนแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กรเนี่ยลูกคนโตนี่เมา นะกลับมาถึงบ้านบอกแม่ว่าหิวข้าว
คือน้องชายที่อายุสิบเก้าปีเนี่ยน้องชื่อเอนะชื่อสมมุตินะฮะ
เขาก็ไปหาข้าวหาน้ำจะมาให้พี่นะ หลังจากกินข้าวเสร็จ
กรนี่อารวาสอีกมาทำร้ายแม่แม่บอกดูเนี่ย
แม่เขียวช้ำน่วมทั้งตัว ทั้งตีทั้งต่อยทั้งตบแม่นะ
น้องชายก็เลยมาห้ามพี่พี่ก็ต่อยน้องชายอีก
น้องเลยไปเอามีดอิโต้มาป้องกันตัวก็กวัดแกว่งไป
เพื่อไม่ให้พี่เนี่ยเข้ามาแต่พี่ไม่ยอมหยุด
ถึงขั้นกระโดดเข้ามาหาเพื่อจะมาทำร้ายน้อง
ทีนี้มีดมันก็เลยเข้าคอพี่นะฮะแล้วก็โดนที่ข้อศอกด้วย
บาดเจ็บสาหัสเขาก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกันสุดท้ายเสียชีวิตครับ
เขามีพฤติกรรมแบบนี้มาตลอด
ส่วนฝั่งน้องชายนะครับเอนี้บอกว่าเมื่อคืนนี้เห็นพี่ทำร้ายแม่ก็ต้องเข้าไปช่วยแม่
แล้วพี่จะทำร้ายเขาอีกพี่ไม่ยอมหยุดก็ต้องคว้ามีดมาป้องกันตัว
ไม่ตั้งใจทำร้ายพี่จนเสียชีวิตจริง
พี่เนี่ยพุ่งมาหาเขาถึงสองครั้งก็เลยยกมีดเนี่ยขึ้นมาแกว่งมากันเอาไว้
สุดท้ายเนี่ยมีดเข้าคอพี่นะฮะเขาบอกเขาก็เสียใจ
เขาก็อยากขอโทษพี่ชายแต่ถ้าเขาไม่ป้องกันตัวเนี่ย
ตัวเขากับแม่ก็ต้องได้รับอันตราย
มา ใช่ครับกระโดดกระโดดกระโดด ครับ พอกระโดดเข้ามาชนปุ๊บก็ล็อกผมไว้ผมจะโยนมีดทิ้งก็โยนไม่ได้ อืมเขาวิ่งมาชนนะ แล้วเข้ามาชน อืม
พอหลุดผมก็ทิ้งมีดแล้วก็เข้าไป
จับตัวมันไว้ มีไว้กอดไว้ เพราะว่า
มันโดนฟันผมไม่ได้ตั้งใจจะฟันนะ มันโดดมา
ผมก็เลยเอามีดเอามีดกันตัวเองไว้ครับ
หลังเกิดเหตุทางน้องชายที่ก่อเหตุก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะ
ก็รอมอบตัวในที่เกิดเหตุตำรวจก็ดำเนินคดีไปตามขั้นตอนก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวอย่างไรก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ
ญาติรับศพของในกรมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
บ้านที่หมู่สองตะบนรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
นี่ครับ คือเราได้คุยกับทางลุงของผู้ตายด้วยนะครับลุงบอก
ว่าเมื่อคืนนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยลุงไม่ได้อยู่บ้าน เพราะลุงไป
นอนที่นาแต่ก็พอจะรู้นิสัยของหลานชายคนโตอยู่นะตั้งแต่พ่อ
เสียชีวิตไม่มีใครห้ามปรามอะไรเขาได้เลยชอบไปกินเหล้าชอบ
ไปเสพยาบ้า เวลาเมาเหล้าเมายาบ้ากลับมาบ้าน ก็จะอารวาสทำ
แม่กับน้องเป็นประจำ ทีนี้แม่เนี่ยเขารักลูก เวลาเขาถูก
ทำร้ายก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ถือสาเอาความแต่เหตุการณ์ที่ที่เกิด
ขึ้นเมื่อคืนเนี่ยมันหนักกว่าทุกครั้งนะเพราะในกรเนี่ยคลั่งหนัก
มากถึงขั้นทำร้ายแม่จนเขียวช้ำไปทั้งตัว น้องชายเลยต้องมาช่วยแม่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

เขาบอกหลายคนเนี่ยถูกถูกนำตัวไปบำบัด ไปสองสามวัน ก็ส่งกลับมากลับมาอยู่ที่บ้าน อ่าแล้วมันก็มีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วเขาก็จะคลุ้มคลั่งก็จะหนักข้อขึ้นหนักข้อขึ้นไม่ทำร้ายคนในบ้านก็ไปทำร้ายคนที่อื่นคนที่อยู่นอกบ้าน นี่จะทำยังไงกันใช่ไหมจะทำยังไง อ่าบางทีตำรวจเขาก็มาจับให้นั่นแหละ

ค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นที่เราเล่าข่าวกันอยู่บ่อย
ก็เป็นปัญหาเดิมที่คนบ่นมานะคะ